ในสวนยางพาราที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งทราบภายหลัง
เขาเป็นทนายความแล้วก็เป็นเจ้าของสวนยางพาราตรงนี้ด้วย
เขาถูกยิงเสียชีวิตนะคะปมสาเหตุน่าสนใจมาก
เอาเรื่องของการเสียชีวิตเขาก่อนค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าคุณสมศักดิ์อ่อนชื่นจิตหรือว่าทนายว่าว
ทนายว่าวอายุห้าสิบสี่ปีนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ย
พบร่างของ ทนายว่าวนอนจมกองเลือดสภาพศพคือ
มือขวาค่ะยังกำมีดพระอยู่เลยแพทย์ชนสูตรพลิกศพพบว่า
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดจำนวนสี่นัดด้วยกัน
ลักษณะคือคงกระหน่ำยิงนะคะห่างจากศพไปสักประมาณห้าเมตรค่ะ
ไปพบรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเลยนะคะ
ไปจนถึงสะพานปูนข้ามลำห้วย แล้วที่สำคัญนี่ค่ะคุณผู้ชมกระสอบนี้
คุณผู้ชมจำกระสอบนี้ไว้นะคะ ไปพบกระสอบใส่มะละกอตกอยู่หนึ่งกระสอบด้วย อ่า
กระสอบนี้แหละค่ะสำคัญทีนี้ใกล้กันเนี่ย
ใกล้สวนยางพารามีรถของผู้ตายจอดอยู่เป็นรถยนต์ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบในรถไปพบโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อาวุธปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกวางอยู่ในรถคันนี้นะคะคุณผู้ชม
สอบสวนทราบว่าสวนยางตรงนี้ที่อำเภอวังวิเศษของจังหวัดตรังเนี่ย
มีเนื้อที่กว่าสี่สิบไร่สวนยางนี้เป็นของทนายว่าวเป็นของผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยเดินทางมาจากบ้านพัก ซึ่งอยู่ห่างจากสวนยางสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วมีคนงานมาด้วยสามคนมาตัดหญ้าอยู่ภายในสวนยางนั่นแหละค่ะ แล้วระหว่าง
กันว่ามีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนตีเนียนเดินเข้ามาในสวนของทนายว่าวแล้วถือสวยกระสอบเห็นไหมฮะ
ที่ที่ฉันบอกว่าให้จำไว้นะกระสอบใส่มะละกอกระสอบนั้นแหละค่ะ
เดินเข้ามาทำทีลักษณะมาพูดคุยกับผู้ตายสุดท้ายไม่ได้พูดคุยอะไรหรอกค่ะ
ชักปืนออกมากระหน่ำยิงผู้ตายผู้ตายเนี่ยพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะ
แต่ว่าคนร้ายก็ไม่ปรานีตามมายิงซ้ำจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเสียชีวิต
ไปสอบถามลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยคือเคยมีปัญหากับเจ้าของสวนปาล์มน้ำมัน
เรื่องที่ดินคุณผู้ชมฟังลูกสาวเล่าเดี๋ยวดิฉันขยายความเรื่องของ สวนปาล์มน้ำมันนี้ต่อค่ะ
ขยายความจากที่ลูกสาวคนตายเล่านะคะที่พูดถึงสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยสวนปาล์มน้ำมันที่เป็นปัญหาเนี่ยมีเนื้อที่สักประมาณหกร้อย
ทีนี้พอหมดสัมปทานแล้วผู้ตายเนี่ยเป็นแกนนำคนสำคัญในการเคลื่อนไหวร้อง
เรียกร้องสิทธิ์ที่จะเอาสวนปั๊มน้ำมันไปจัดสรรให้กับชาวบ้านที่เขาไม่มีที่ดินทำกิน
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไปสืบทราบมาว่าบรรดากลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองนายทุนผู้มีอิทธิพล
เข้ามายึดจองเข้ามาครอบครองไอ้สวนปาล์มน้ำมันดังกล่าวเนี่ยเช่นเดียวกัน
แล้วที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุคนร้ายยิงข่มขู่ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า
ในสวนปาล์มน้ำมันไปเก็บผลปาล์มน้ำมันในพื้นที่มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ก็เลยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นปมเหตุหรือเปล่าที่ทำให้คุณพ่อถูกยิงเสียชีวิต
ก็คือการเรียกร้องสวนปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะไปจัดสรรให้กับคนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ย
อาจจะไปขัดผลประโยชน์ใครหรือเปล่า ครับ